ครับผมก็คืออ่าที่เราจะได้ไป ทำไมอะ ยาสิบล้อ ในกรณีที่หนึ่งปี

เหตุการณ์มันซ้ำเลยนะคะคุณผู้ชมเหมือนกับที่เคยเกิดค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย ล้อเนี่ยกระเด็นมาแล้วมาชนรถที่วิ่งอยู่บนท้องถนนค่ะ
เขาประเมินแล้วเบื้องต้นเนี่ยแปดแสนถึงหนึ่งล้านนะคะ
ยางที่ชนเนี่ยมันเป็นรถสิบล้อด้วยคุณนัทพงศ์ค่ะแล้วก็มาเร็วมาแรงแบบนี้ค่ะ
แรงประทะมันก็เยอะมันก็ทำให้รถเนี่ยเสียหายเยอะ
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ
รถเนี่ยขับอยู่บนเส้นเลี่ยงเมืองหนองมนต์กำลังมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองชนบุรีนี่ค่ะ
คุณผู้ชมยางล้อรถบรรทุก มาด้วยความเร็วแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ
ดีไม่กระดอนเข้ากระจกหน้านะ ใช่ใช่คือยังดีที่แบบโดนแค่ตัวรถอะนะคะ
คุณมณฑลซึ่งเป็นเจ้าของรถคันนี้บอกว่าหลังจากเกิดเหตุคู่กรณี
ซึ่งกำลังบรรทุกน้ำเข็มจะไปส่งฟาร์มกุ้งก็ไม่ได้หนีไปไหนล่ะค่ะ
นี่รถคันนี้เจ้าของล้อนะคะโอ้โหรถก็ใหญ่ล้อก็ใหญ่นะคะ
ก็กำลังจะเอาน้ำเค็มไปส่งฟาร์มกุ้งก็ไม่ได้หนีไปไหน
รอเรียกประกันมาเพื่อเคลียร์ค่าเสียหายกันไปนะคะ
สาเหตุเนี่ยมาจากน็อตล้อขาดคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าไม่ได้ตรวจสภาพอย่างต่อเนื่องนี่ค่ะอันนี้สำคัญเลยนะคะ
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงช่วงเทศกาลการเดินทางแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญเลยก็คือสภาพของรถนอกจากสภาพคนและสภาพของรถด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
คุณผู้ชมที่จะต้องใช้รถหรือจะต้องเดินทางก็ต้องตรวจกันหน่อยค่ะ
นะคะเกิดขึ้นมาแล้วก็เที่ยวไม่สนุกด้วยค่ะแล้วบางทีก็จะเกิดความสูญเสียด้วยนะคะ
เริ่มเอาเข้าไปดูสภาพตั้งแต่ตอนนี้ สิบสอง ธันวาเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวไปปลายเดือน รถเยอะนะครับนะฮะตามศูนย์ต่างๆ อาใช่ค่ะ